มาดูคลิปคลิปหนึ่งเขาโพสต์ในโลกออนไลน์นะคะ
คนที่โพสต์เนี่ยเป็นคนที่ประสบเหตุเองนั่นแหละ

เขาบอกว่าเขาขับรถมาดีเห็นข้างหน้าแล้วแหละ

ช่วงที่ชะลอมีตำรวจขี่รถจักรยานยนต์ตามมาประกบ

หกเป็นอาวุธสงครามอ่า
ยิงเข้ามาที่ตัวรถของเขายางแบนน้ำมันรั่ว
ไหลเต็มพื้นเลยและเขายืนยันว่า
ผมทำอะไรผิดมายิงผมทำไม
ใช่ เขาก็ถ่ายคลิปนี้ไว้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะ
ไม่ได้ยิงนัดเดียวด้วยพี่ยิงหมายเอาชีวิตผมอะ

ยิงยางแตกเลยน้ำมันรั่วเนี่ยยิงถังน้ำมัน

อาจจะเป็นน้ำมันเบรกก็ได้ดูดิน้ำมันหยดติ๋งเลย

นี่เป็นคลิปนะคะที่คุณพิเชษรัตนาทองค่ะ
เขาถ่ายเอาไว้หลังจากที่เกิดเหตุการณ์
เขาบอกว่าเขาถูกยิงเนี่ยค่ะไม่ใช่ตัวเขานะ
แต่เขาถูกยิงที่รถ
แล้วก็เอาคลิปนี้ไปโพสต์ในเฟซบุ๊คค่ะ
เกิดขึ้นหกพฤศจิกายนที่ผ่านมา
อย่างน้อยสองนัดโดยที่ผมไม่ผิดอะไรเลย

จากคลิปแล้วเขาก็มีการโพสต์ภาพเป็นภาพนิ่ง
ซึ่งเขาพยายามเดินรอบรถเขานะคะ
หาหลักฐานต่างเขาก็ไปพบกระสุนแบบนี้
เขาก็เปิดไฟในมือถือแล้วก็ถ่ายเอาไว้เนี่ยนะคะ
เจ้าของโพสต์ค่ะเขาเล่าแบบนี้
บอกว่าขับรถคันนี้มุ่งหน้ามาบตาพุธระยอง
ก่อนถึงบริเวณสี่แยกส้มหล่นตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองระยอง
เขาเห็นว่ามีตำรวจตั้งด่านก่อนถึงแยก

ระหว่างนั้นค่ะคนขับรถกระบะสายตรวจ
ตำรวจมาจอดใกล้แล้วก็ชักปืน
ลักษณะเป็นปืนยาวออกมายิงเขา

สองนัดที่มาโดนรถเขาเนี่ยก็คือล้อหลังด้านขวา
และตัวถังของรถได้รับความเสียหายอย่างที่เขาบอกไปเนี่ยนะคะ
ยางเขาแบนเลยและตัวถังของเขาได้รับความเสียหาย
เห็นน้ำมันไหลออกมาไม่แน่ว่าโดนถังน้ำมัน

หลังจากนั้นเจ้าของโพสต์เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะแจ้งความนะ
แล้วก็เอาคลิปมาโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียอีกที
ชาวเน็ตสิ่งที่เขาดูแล้วเขาตั้งข้อสังเกตค่ะ
ว่าทำไมเหรอเป็นด่านอะไรถึงมีการพกอาวุธสงคราม
หมายถึงตำรวจต้องใช้อาวุธสงครามเลยเหรอในการตั้งด่านนี้นะคะ
ขณะที่ตำรวจเองตอนนี้นะคะก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงต่อเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
ตอนนี้เรารออยู่แล้วเรื่องนี้เราจะตามให้ต่อนะคะ
ด่านที่ตั้งที่ด้านหน้าที่เขาเตรียมจะชะลอเข้าไปให้ตำรวจตรวจเนี่ย
เป็นด่านของตำรวจสภไหนค่ะ